เอาล่ะคุณผู้ชมตามมาดูเรื่อง
ตำรวจไปดูแลนักท่องเที่ยวจีน
โอ้โหพอได้ยินแบบนี้อยากจะเข้ามาดูเลยใช่ไหม

ตอนนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจที่ไปดูแลนักท่องเที่ยวจีนโดนนะ
ระดับผู้กำกับการยาวไปถึงสารวัตรเลยครับ
คืบหน้านะครับกรณีที่ผู้หญิงจีนคนนี้เขาบอกว่า

นี่คลิปไวรัลเลยนะคะในจีนเลย ล่าสุด
ล่าสุดโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยอมรับว่ามีตำรวจทั้งหมดสี่นายนะเกี่ยวข้อง
เมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวสามใช่ไหม
วันนี้เพิ่มตำรวจท่องเที่ยวมาอีกนายหนึ่งนะ
นะครับก็สรุปเป็นตำรวจท่องเที่ยวสองนาย
คือร้อยตำรวจเอกรองสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวประจำ
ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ
แล้วก็ดาบตำรวจผู้ทำหน้าที่ประสานงาน
ทั้งหมดโดนต้นสังกัดตั้งกรรมการสอบแล้ว
เนื่องจากผู้บังคับประชาของทั้งหมดตั้งแต่ผู้กำกับการ
รองผู้กำกับการสารวัตรก็ถูกสอบสวนด้วยฮะ
หากพบว่าสนับสนุนนะ โดน พบนะครับในดาบตำรวจคนหนึ่งเพิ่มเติมนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ตำรวจท่องเที่ยวจะมีสองนายนายตำรวจท่านนี้เป็นคนประสานงานกับทาง ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ รู้จักกับกลุ่มสอง
ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอย่างประเทศไทย
ทางบกจรได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในส่วนของผู้คับบัญชาที่ควบคุมกำกับดูแล

เพราะจุดนี้เนี่ยก็จะมีคำสั่งซ้อนมาอีกคำสั่งหนึ่ง
เพื่อดูว่าได้มีการปล่อยป่าละเลย
หรือมีรับทราบในเรื่องของการปฏิบัติเจ้าหน้าที่
ในส่วนของผู้ใต้บัญชาของตัวเองอย่างไรหรือไม่
เราไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีนะครับ

ใช้ทรัพย์สินราชการไปอำนวยความสะดวกแบบนี้
และหากมีการกระทำผิดจริงหน่วยงานต้องลงโทษขั้นเด็ดขาด
ส่วนผู้หญิงชาวจีนในคลิปต้องไปถามกลับว่ามีความเชื่อถือได้แค่ไหน
ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าเรื่องนี้เป็นไปได้หรือไม่ฮะ
ในเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าใครขืนไปโฆษณาบอกว่ามันใช้รถนำ
ให้ตำรวจนำได้อันนี้ก็ ถ้าทำผิดมากๆก็มีรถนำเหมือนกัน
นำไปโรงพัก นำไปศาลไปดำเนินคดี
ไม่ไม่ควรหรอกครับ เรามีระบบ ที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะใจเย็นๆ
ไอ้ผู้หญิงคนเดียวที่พูดอย่างนั้นในความน่าเชื่อถือมีแค่ไหน
ไม่ใช่เป็นบริษัทไม่ได้มีรูปแบบ ชื่ออะไรก็ไม่รู้
วันนี้ถ้าถามจะโทรไปหาเขาคนนั้นเนี่ยในในที่เป็น เป็นคลิปวิดีโอออกมายังไม่รู้เลยเป็นใคร แต่ว่าขอยืนยันว่า ครับ ครับท่านนะ
อย่างไรก็ตามตำรวจจราจรสองนายในคลิปเนี่ยถูกเรียกตัวมารับทราบข้อเก่าหาเป็นชุดแรกแล้วนะผมไปไม่ถูกเลยพอฟังท่านรองนายกชี้แจง เอาในข้อหาใช้สัญลักษณ์ทาง
การไปปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็เตรียม